คุณผู้ชมครับแน่นอนในช่วงของการระบาดของโรคแบบนี้
หลายคนเขาก็พยายามคิดหาวิธีในการป้องกันตัวเอง
อย่างมีชาวบ้านชนบุรีเขาหาวิธีการคิดยาตำรับเป็นสมุนไพรโบราณของไทย
ต้มขึ้นมาก็มีขิงขาตะไคร้กระเทียมหอมแดงอะไรแบบนี้
เป็นสูตรที่แบบชาวบ้านเขาเคยกินกันมาเพื่อสู้กับโรคเหมือนสมัยก่อน
สู้กับโรคหวัดถ้าได้ยินคำว่าขิงนะสู้กับโรคหวัด
ถูกต้องเขาเลยว่ามันน่าจะเป็นยาที่กินเข้าไปทำให้ร่างกายนั้นต่อสู้กับโรคเหล่านี้ได้หรือเปล่า
ก็เลยต้มขึ้นมากินกันเองแบบนี้
เขาบอกว่าเป็นตำรับโบราณตั้งแต่สมัยกรุงศรีอายุทยาเลย
นะชาวบ้านเขาว่าอย่างนั้นก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับตัวพวกเขาเองนี่แหละนะครับ
ก็มีประชาชนเข้าไปดื่มน้ำสมุนไพรกันเยอะมากเลย

เพียงตั้งกฎขึ้นมาว่าใครจะเข้าไปดื่มน้ำสมุนไพรในวัดเนี่ย
ห้ามจับกลุ่มกันมาต้องไปทีละคนทีละคน
แล้วก็ก่อนตักดื่มต้องล้างมือด้วยเจลล้างมือก่อน
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
พระมหาสวัยสันตมโนผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดช่องสมสารบอกว่า
สูตรในการปรุงยาสมุนไพรเป็นยาตำรับสมุดข่อยโบราณอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
เขียนไว้ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอายุทยา
โดยตกทอดมาจากปู่ทวดของพระครูวิสาทสุตากรเจ้าอาวาสวัดช่องสมสาร
ซึ่งเป็นหมอยาสมุนไพรโบราณในตอนนั้น
คนโบราณเนี่ยนำสูตรยาสมุนไพรมาต้มดื่มรักษาโรคหา
ที่แพร่ระบาดในยุคสมัยนั้นคุณผู้ชมคงจำได้แล้วก็เห็นในภาพยนตร์เนอะ
มันจะมีโรคหาโรคไข้ต่างนะฮะ

มีขิงขาตะไคร้กระเทียมหอมแดงอย่างละหนึ่งกิโล
แล้วก็พริกไทยดำหนึ่งถ้วยผสมเข้าไป
นำทุกอย่างไปห่อใส่ผ้าขาวบางแล้วก็ไปใส่ในหม้อต้ม
แล้วก็ต้มคันน้ำออกมาให้ดื่มกัน
แล้วก็จากนั้นมีการอัญเชิญพระสงฆ์เก้ารูป
ทำพิธีอันเชิญเขาเรียกว่าหมอชีวโกมารพักษ์นะ

แล้วก็สวดบทเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตร
อันนี้คือบทเป็นการขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะ
แล้วก็เป็นบทสักกัตวาหรือว่าคาถาป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ
เป็นการช่วยเสริมสรรพคุณยาสมุนไพรบวกเข้าไป
ป้องกันโรคโควิดสิบเก้าที่กำลังระบาดในตอนนี้นะครับ
คุณในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นยาสมุนไพร
มันอาจจะช่วยสร้างในเรื่องของภูมิคุ้มกัน
ให้กับให้กับตัวคนที่ดื่มทานเข้าไป
แม้ว่ายังไม่เป็นก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเขา
หรือว่าถ้าเขาเป็นแล้วเนี่ยเราก็ยังบอกไม่ได้ว่ามันจะหายหรือไม่หาย
แต่อย่างหนึ่งคนที่ยังไม่เป็นเวลาดื่มเข้าไป
ก็ให้เขาเรียกว่าสำเนียกระวังตัวเองให้มากขึ้น
ในเมื่อคุณทานยาไปแล้วแต่ถ้าคุณไม่ระวังตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่มีผลอะไรแต่ว่ายานี้เป็นช่วยช่วยในเรื่องของกำลังใจมากกว่า ชอบคำพูดของท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสสำ เนียกระวังตัวเองด้วยไม่ใช่กิน แต่ยาอย่าง เดียว ค่ะ เออ ถูก ต้อง
ความสุขทางใจหรือว่าแบบเยียวยาจิตใจอะไรก็ได้ไม่เป็นไรแต่ต้องไม่ประมาทด้วยทุกอย่างต้องเคร่งครัดเหมือนเดิม ท่านก็ยืนยันบอกว่าสมุนไพรที่นำมาปรุงเนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายหรอกเพราะว่าเป็นของที่ประชาชนนำไปประกอบอาหารกินกันอยู่แล้วนะโดยนางนิดพิทักษ์กรเป็นชาวบ้านในตำบลแสมสารบอกว่าหลังจากที่ดื่มไป
แล้วรู้สึกมันแบบหายใจโล่งมากขึ้นมันสบาย
แล้วเชื่อว่ายาสมุนไพรจะต้านโควิดสิบเก้าได้
เพราะว่าหลังจากนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะดื่มทุกวันเลย
ก็ไปที่วัดนี้ได้นะวัดช่องสมสารนะครับ